มาดูความคืบหน้าอาการแม่ของหญิงลีนะคะ
ที่ประสบปฏิเหตุถูกรถกระบะพุ่งชน
แล้วก็อาการสาหัสต้องผ่าตัดสมอง
หลังจากนี้ก็ต้องมีการทำกายภาพบำบัด
แล้วก็คาดว่าน่าจะกลับบ้านได้
นายแพทย์ธนพลงามมณีแพทย์โรงพยาบาลบุรีรำ
ได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าอาการของนางบุญล้อมศรีจุมพลอายุหกสิบเอ็ดปี
แม่ของหญิงลีนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ค่ะก็ถูกรถกระบะพุ่งชนที่หน้ารีสอร์ทที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อบ่าย

ตอนนั้นคุณแม่บาดเจ็บสาหัสเลยเลือดออกในสมองทั้งสองข้าง
ไปพักฟื้นที่ห้องพิเศษตึกศัลยกรรม
อาการโดยรวมดีขึ้นตามลำดับค่ะพูดคุยสื่อสารได้มากขึ้น

ช่วงนี้ก็จะต้องให้ผู้ป่วยได้พักผ่อนสมอง

หลังจากนั้นก็ต้องทำกายภาพบำบัด

แล้วก็จะต้องประเมินอาการอีกครั้งหนึ่ง

ถ้าไม่มีอะไรน่าห่วงก็น่าจะกลับไปพักฟื้นที่บ้านได้

มีญาติของหญิงลีที่เฝ้าดูอาการนะคะ
หญิงลีตอนนี้ติดคอนเสิร์ตอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
ก็โทรศัพท์สอบถามอาการคุณแม่อยู่เรื่อยนะคะ
มีข่าวใหญ่เมื่อ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ว่ามีผู้หญิงคนนึงไปลักทารก
จากโรงพยาบาลที่นครปฐมทารกอายุแค่สี่วันเท่านั้นเอง
จากเหตุการณ์นี้มูลนิธิกระจกเงา
ก็เลยออกมาวิเคราะห์ถึงปัญหาคดีเรื่องของการลักเด็กทารก
เขายกตัวอย่าง สิบสอง คน
เด็กทารกที่เคยถูกลักพาตัวออกจากโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนใหญ่คุณผู้ชมคะคนก่อเหตุเป็นผู้หญิง
ที่อยากจะมีลูกเป็นของตัวเอง
ทางมูลนิธิกระจกเงานะคะ
เขาถอดบทเรียนจากเหตุการณ์เมื่อ สิบสอง มีนาคม

เขาก็บอกว่ามีสิบสองเหตุการณ์ที่มีทารกสิบสองคนเนี่ย

สาเหตุหลักก็คือคนที่อยากมีลูกค่ะ

บางคนก็แท้งลูกก่อนคลอดไม่นาน
แล้วก็ทำใจไม่ได้ที่สูญเสียลูกไป

จากสถิติพบว่าเด็กทารก สิบเอ็ด คนที่ถูกลักพาตัว
เป็นเด็กผู้หญิงมากกว่าเด็กผู้ชาย
อายุตั้งแต่หนึ่งวันไปจนถึงสิบเอ็ดเดือน
เหตุการณ์มักเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่
เพราะมีคนเข้าออกเป็นจำนวนมากค่ะ
ลักพาตัวเด็กทารกก็เพื่อนำเด็กไปเลี้ยง
เพราะว่าเสน่หาเพราะว่าความรักใคร่ชอบพอ
ส่วนใหญ่ลักไปเพราะแบบนี้นะคะ

แต่ว่าตัวเองนั้นอาจจะมีลูกไม่ได้
การเลือกก่อเหตุที่โรงพยาบาลเพราะว่าเป็นสถานที่เปิด

ส่วนใหญ่คนร้ายเนี่ยมักจะวางแผนมาก่อน
เช่นปลอมเป็นบุคลากรทางการแพทย์
ทำทีเป็นญาติของคนไข้รายอื่นมักจะวางแผนกันเอาไว้ก่อน
ทารกสิบเอ็ดคนที่ถูกลักพาตัวไป
ทั้ง สิบเอ็ด คนได้ตัวกลับคืนสู่ครอบครัวอย่างปลอดภัยค่ะ
พบว่าการประชาสัมพันธ์ภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิด
ทำให้นำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีได้
ทำให้นำตัวเด็กมาคืนได้
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนี่สำคัญมากนะคะ
อกจากนี้ยังเกิดจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีผล
จากการตามหาเนี่ยคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาล
ก็ถือว่าเป็นเหตุจำเป็นนะคะที่ต้องให้ข้อมูลให้ได้มากที่สุด
เพื่อนำเด็กทารกที่ถูกลักพาตัวไปนำกลับคืนมาได้นะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เด็กทารกที่ลักพาตัวไป
อายุน้อยหนึ่งวันก็มีคุณผู้ชมคะถึงสิบเอ็ดเดือนนะคะ